มากันต่อที่ข่าวนี้หลายคนสงสัยค่ะ
เพราะว่าวันก่อนนะคะวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
วันเกิดของน้องแพทิเซียค่ะ
ลงรูปนี่เลยกับเพื่อนฝูงแต่ไม่มีพีชพัชระนะคะ ใช่หรือว่ายังไงไม่รู้นะคะมีคุณแยมไปค่ะ ก็รูปก็ดูมีแต่สาวๆก็ปกติ
แล้วก็ที่สำคัญคนก็ไปส่องดูพีชก็ไม่ได้มาคอมเมนต์ด้วย
ซึ่งมันสอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือว่าเป็นคู่รักไฮโซดาราท่านหนึ่งเนี่ยแหละ
เพราะว่าถัดมาพี่หนุ่มกัญชัยก็ให้ข้อมูลนะคะว่าเขารู้ก่อนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

เดี๋ยวต้องรอทั้งคู่ออกมาเปิดใจนะคะ

ก็ต้องรอดูกันอีกทีค่ะ